ช่วงเดือนห้านี้ที่เขาไปเก็บกันเยอะจริงแล้วก็คือน้ำผึ้ง
น้ำพึ่งเดือนห้านี่ก็ต้องบอกว่ามันหอมมันหวาน
ใครอยากลองชิมน้ำผึ้งบ้าง

หลายคนอยากจะลองความหอมความหวานของน้ำผึ้งในเดือนห้าใช่ไหมคะ
แต่มันก็ต้องมีวิธีการในการขึ้นไปเก็บกว่าจะได้รังพึ่งที่มีน้ำพึ่งเดือนห้าออกมา

แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะไปเก็บแล้วอุปกรณ์เซฟตี้ไม่พร้อม
บอกเลยนะอย่าเสี่ยงแบบนี้
ครับ
โอ้โห น้องใบตองนี่ขนาดใส่หมวกกันน็อกแล้วนะ

คืออันนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าไปไปเก็บรังพึ่งหรือไปตัดต้นไม้หรือไปทำอะไรยังไงเนี่ยแหละนะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงแบบนี้ที่สูงอย่างนี้
เราควรจะมีอุปกรณ์เซฟตี้ที่มันเพียงพอไหม

แล้วนอกจากหมวกกันน็อกแล้วคุณว่าเราควรใส่อะไรอีก
โอ้ยใส่ชุดคุมแล้วก็ต้องมีควันจุดทงจุดทูบ

แล้วมันจะช่วยให้เขาไม่ตกบันไดได้ใช่ไหม
มันก็ไม่ช่วยอะสิถ้าตอนลงเล่นไม่ดูอย่างนี้
ชุดป้องกงป้องกันกันให้ดีนะคะ

ไม่แน่ใจว่าอันนี้ขึ้นไปเก็บพึ่งรังพึ่ง

ยังไงก็ต้องมีแบบอุปกรณ์เซฟตี้ดีนะคะ

วิธีการป้องกันไม่ให้โดนพึ่งต่อยง่ายนิดเดียว

ยกมือไหว้ที่ขอโทษเข้าไป

เขาจะรู้สึกดีขึ้นขอโทษเขา

แล้วถ้ายังไม่รู้สึกดีทำไงต่อ
เสื้อซื้อเสื้อผ้าพอใจหรือยัง
ดิฉันว่าคงไม่ใช่พึ่งที่เป็นสัตว์แล้วล่ะ

เดี๋ยวเราก็รู้ว่าคุณชนะหมายถึงพึ่งตัวไหน